คุณผู้ชมครับที่เรานำเสนอเรื่องราวรายงานเมื่อสักครู่นั้นกำลังจะบอกคุณผู้ชมนะครับว่าเรื่องราวของอุบัติเหตุนั้นเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องครับ
เนื่องจากว่าความนิยมในการขับรถจักรยานยนต์ของประชาชนนั้นเพิ่มสูงขึ้น
เห็นได้จากยอดของการจดทะเบียนกับเรื่องของรถจักรยานยนต์ กับกรมการขนส่งทางบกเมื่อปีที่ผ่านมาสูงถึง ยี่สิบ ล้านคัน ในปีเดียวนะครับของปีที่ผ่านมา
แต่ว่าประชาชนนั้นสวมหมวกกันน็อกกันน้อยลงนะครับแล้วก็เรื่องของอุบัติเหตุนั้นเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องกับเรื่องของการขับรถจักรยานยนต์
อะไรเป็นสาเหตุแห่งความประมาทติดตามจากรายงานของคุณนิ่มนวลสุพรรณยศครับ
เมื่อเปรียบเทียบกับพาหนะประเภทอื่นๆ รถจักรยานยนต์ครองแชมป์อุบัติเหตุและมีผู้เสียชีวิตมากที่สุด
จากข้อมูลมรณบัตรและหนังสือรับรองการตายของสำนักปลัดกระทรวงสาธารณสุข ระบุในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มีผู้เสียชีวิตมากขึ้น ยอดเกือบทะลุ หกพัน คน
โดยในช่วงอายุที่เสียชีวิตมากเป็นอันดับหนึ่งคือ สิบห้าถึงสิบเก้า ปี ซึ่งมีปัจจัยหลักมาจากการดื่มแอลกอฮอล์ อายุของผู้ขับขี่ รวมทั้งการไม่สวมหมวกกันน็อก
อัตราการสวมหมวกนะคะที่มูลที่ไทยโรดสำรวจทุกปีนะคะ ช่วงแรกๆมันก็ค่อยๆขึ้นนะคะจากสี่ สี่สิบห้า สี่สิบเจ็ด ห้าสิบสองอะไรเงี้ยนะคะ เรื่อยๆมาจนปีที่แล้วนะคะปีห้าแปด
เหลือทั้งคนขับคนซ้อนเหลือ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ น้อยลง สวมลดลงอะไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไม
ทั้งๆที่หมวกกันน็อกมันก็มีประโยชน์เนาะ ป้องกันการบาดเจ็บรุนแรงกับศีรษะอะไรเงี้ยค่ะ ก็
คนก็ยังไม่ค่อยตระหนัก ขี่ขี่มอเตอร์ไซค์ไปนะคะพอเห็นตำรวจเห็นด่านนะคะเอาหมวกที่วางไว้หน้าตะกร้าค่ะมาใส่
พอขับผ่านไป ก็ถอดเก็บไว้เหมือนเดิม เพราะฉะนั้นจิตสำนึกในเรื่องความปลอดภัยแทบจะไม่มีเลย
จากข้อมูลของกรมการขนส่งทางบกกระทรวงคมนาคม จะเห็นว่าเฉพาะปีที่แล้วมีรถจักรยานยนต์จดทะเบียนมากกว่า ยี่สิบ ล้านคัน
ดูได้จากสถิติการบาดเจ็บรุนแรงที่ศีรษะ ซึ่งสาเหตุของการไม่สวมหมวกกันน็อก เพราะเดินทางระยะไกล ไม่ได้ขับขี่ออกนอกถนนใหญ่และเร่งรีบ
สวมหมวกกันน็อกไม่สามารถป้องกันการเกิดอุบัติเหตุได้
แต่สามารถช่วยลดความรุนแรงของอาการบาดเจ็บที่ศีรษะได้
ซึ่งจากการวิเคราะห์ข้อมูลของระบบเฝ้าระวัง
การบาดเจ็บของโรงพยาบาลเครือข่ายทั่วประเทศพบว่า
สวมหมวกกันน็อกช่วยลดโอกาสเสียชีวิตจากอาการบาดเจ็บที่ศีรษะ
สำหรับผู้ขับขี่และผู้ซ้อนท้ายมากถึงร้อยละห้าสิบ
และจะปลอดภัยมากที่สุดหากไม่ใช้ความเร็วเกินกว่ากฎหมายกำหนดและไม่ประมาท นิ่มนวลสุพรรณยศ ข่าวไทยรัฐทีวี